แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่การปลูกดอกดาวเรืองเท่านั้นนะคะ
ที่ประชาชนทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันทำค่ะ
อย่างที่ชาวอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวเองนะคะ
ก็ร่วมกันทอเสือกกความยาวกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมตร
รวมไปถึงดอกไม้จันทร์อีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก

เสือกกสีดำผืนยาวนี้เป็นผลงานของพี่น้องชาวอีสาน
ในอำเภอดอกคำใต้นะคะ
ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าและหมู่แปด
ตำบลสันโค้งอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
ที่ร่วมใจกันทำขึ้นมาค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังช่วยกันทำดอกไม้จันทร์จากต้นกก
เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ด้วยนะคะ
คืออยู่ที่พยาวนะแต่ว่าคนอีสานไปอยู่ที่นั่นเยอะ
ก็เลยทำเรื่องของเสือกกนี้ขึ้นมา
นางบุภาคนสนิทผู้ประสานงานชุมชนบอกว่า
ในฐานะตัวแทนชาวอีสานมาอาศัยอยู่ในพยาว
ก็มีความถนัดเรื่องทอเสือและทอผ้าอยู่แล้วค่ะ
ก็เลยร่วมกันทอเสือมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม
ก็ตั้งใจทำไปจนถึงสิบเก้าตุลาคมค่ะ
หมายก็คือจะทอเสือให้ได้จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเมตร
หลังจากนั้นก็จะเตรียมขึ้นนำทูลกล้าวทูลกระหม่อม
ถวายดอกไม้จันทร์สีดำอีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะก็ทำด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดีแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่มีเสื่อมคลาย
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะในการแสดงถึงความจงรักภักดี

แต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนก็มีความแตกต่างกันไป นะคะ ใช่
นำเอาจุดเด่นเอาเอกลักษณ์ของชุมชนออกมาประดิษฐ์ได้
แล้วก็แสดงออกได้ด้วยหัวใจของประชาชนชาวไทยทุกคนด้วยนะคะ